งานกระถิ่นในหมู่บ้านเขาก็จะมีรถแห่ไปรอบ
มันก็จะเต้นตามเพลงกันสนุกสนาน

แต่ปรากฏว่าถูกคณะกรรมการในงานเนี่ย

ทีนี้แม่เห็นลูกโดนแบบนั้นแล้วนะ

แล้วโดนผู้ใหญ่เอากระบองมาฟาดหน้าอีกค่ะ
ไม่ใช่มีแค่กระบองคุณผู้ชม
ปั้งได้ยินเสียงปืนด้วยใช่ไหม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมชุนละมุนแบบนี้คะ

ฝั่งผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนกับเป็นฝ่ายปกครองอะนะ

แล้วนอกจากกระบองที่เป็นอาวุธที่ใช้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนด้วยใช่ไหมปั้งปั้งปั้งอะ

เสียงปลาขวดก็มีเหมือนกันขวดแตกระจายเลย
ทีนี้มีผู้ชายวัยรุ่นคนนึงนะ
เหมือนกับเขาหมดสติอยู่ที่พื้น

แล้วแม่ก็ร้องเอะอะโวยวายเนี่ย
คือแม่โวยวายแล้วชี้มือ
ชี้มือไปถามว่าทำลูกทำไม

แม่ที่ใส่เสื้อลายสก๊อตที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ก็คือพี่ราตรีสูงแข็งอายุสี่สิบสามปี
อยู่ที่อำเภอกุมภาวะปีที่อุดรนะคะ
แม่เล่าให้ฟังเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ลูกแม่เนี่ยชื่อว่าสุธิศักดิ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เมื่อกี้ที่อยู่ในอ้อมกอดแม่เนี่ยนะคะ

แล้วมีรอยฟกช้ำที่กรามด้านขวา

แม่บอกว่าโดนผู้ใหญ่บ้านทุบด้วยกระบอง

แล้วแม่ก็เลยต้องรีบนำตัวลูกส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่าก็มีร่องรอยเป็นรอยฟกช้ำ
มีแผลแตกอยู่ที่กลางหัวเล็กน้อย
หมอก็ให้กลับมามาดูอาการที่บ้าน

แม่ดูแลลูกอยู่ที่บ้านแล้วนะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมถามแม่หน่อยสิ

ตอนที่แม่ต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับลูกนะ
ลูกโดนแบบนี้แม่มันเกิดอะไรขึ้น
แม่บอกว่าโอ๊ยที่หมู่บ้านจัดงานกระถิ่นแล้วก็มีรถแห่มาแห่รอบหมู่บ้าน
ลูกแม่ก็พาเพื่อนต่างหมู่บ้านมาร่วมงานบุญ
พอเช็ดตัวลูกเสร็จนะแม่ออกมาชี้จุดให้ดูหน้าบ้านเลย
บอกว่าเนี่ยลูกแม่ก็ดื่มกินกันสนุกสนานกับกลุ่มเพื่อน

แต่เพื่อนรุ่นพี่ในกลุ่มของลูกแม่เนี่ยนะ
โดนคณะกรรมการที่เขาดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน
เอากระบองมาทุบหลังเอากระบองมาทุบหัวจนเจ็บ

ไปถึงก็ถามผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาทำร้ายเพื่อนผมทำไม
อันนี้คือสิ่งที่ลูกถามผู้ใหญ่บ้านนะ

เอากระบองฟาดใส่หน้าลูก
แม่บอกว่าหูนี่คือแค่ไปถาม

แล้วจู่ก็โดนตีกลับมานะคะ

อันนี้คือฝั่งเป็นคนเจ็บแล้วกัน
ทีนี้เมื่อกี้มีการพูดถึงผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
เราก็เลยต้องไปถามฝั่งผู้ใหญ่ด้วย
ต้องให้พื้นที่ในการที่ให้ผู้ใหญ่ได้ชี้แจงด้วยนะคะ

เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีสำราน

พอขบวนแห่เสร็จนะนะแห่เสร็จไปถึงบ้านเจ้าภาพแล้วเนี่ย
ผมก็บอกให้วัยรุ่นแยกย้ายกลับ
แต่กลุ่มวัยรุ่นเขาไม่ยอมกลับ
แล้วเจอคนคนหนึ่งเนี่ยพกปืนมา

กลุ่มวัยรุ่นอีกสามสิบคนเขาไม่พอใจสิ
รวมตัวกันมาจะชิงตัวแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
ใช้กระบองตีสุธิศักดิ์กับเพื่อนเพื่อปราบทั้งกลุ่ม
ถามว่าเพราะอะไรอะเพราะอะไรต้องปราบ
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้ก็สิทธิศักดิ์กับเพื่อนอีกคนนึงน่ะ
วิ่งนำเข้ามาเหมือนกับเป็นตัวเปิดก่อนอะ เออ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ต้องใช้วิธีการแบบนั้น
แล้วผู้ใหญ่บ้านย้ำนะว่าสิ่งที่ทำทำตามหน้าที่
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มทางฝั่งสุธิศักดิ์

จริงแล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายลูกหลานหรอก
แต่ถ้าเกิดจะมาขอไกล่เกลี่ยโอเค
ยินดีจะปรับความเข้าใจยินดีจะพูดคุย
แต่ไม่รู้ว่าฝั่งแม่ของน้องสุธิศักดิ์ได้ฟังผู้ใหญ่บ้านชี้แจงมาแบบนี้แล้ว

เพราะว่าแม่ยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
โอ้โหแล้วเห็นภาพที่คุณแม่นะ
กอดน้องไว้ในอ้อมอกแล้วคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวแบบนี้

นี่สองเหตุการณ์เกิดขึ้นจากงานบุญทั้งนั้นเลยนะ เออ